คุณผู้ชมคะที่ภูเก็ตค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งนะคะ
แต่ร้านนี้เป็นลักษณะที่ว่าชั้นล่างเป็นร้านทอง
เจ้าของร้านทองเขาก็อยู่กันบนชั้นสอง
คนร้ายเนี่ยมาคนเดียวผู้ชายเจาะฝ้าค่ะแล้วโรยตัวลงมา
จี้เจ้าของร้านทองทำร้ายร่างกายเขาจนเลือดอาบ
แล้วก็กวาดทองไปได้ทองไปเยอะมากนะคะ
เจ้าของร้านทองบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจนับ
ว่าทองเนี่ยคนร้ายได้ไปเยอะขนาดไหน
เบื้องต้นอาจจะมากถึงสามร้อยบาทน้ำหนักสามร้อยบาทเนี่ยแปดล้านได้นะคะ
แล้วดูสภาพเจ้าของร้านทองครับ
เลือดอาบทั้งตัวค่ะแล้วก็อายุเยอะแล้วทั้งคู่นะคะ
นางพวงเพลศักดิ์เกษมกริจอายุหกสิบห้า
เจ้าของร้านทองทวีชัยเลือดเต็มตัวเลยค่ะมีบาดแผลคล้ายถูกของมีคม
ฉีกขาดหลายจุดเลือดไหลนองนะคะ
คืออาการตาลอยซึมอาเจียนต้องเอาผ้าพันแผลพันทั้งตัวพันศีรษะแบบนี้ค่ะ
ส่วนนายหวังดีอินทวงอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะที่ศีรษะมีแผลฉีกขาดเหมือนกัน
แขนขวามีรอยช้ำต้องรีบปฐมพยาบาลแล้วก็ให้ทั้งคู่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เสียเลือดเยอะทั้งคู่เลยค่ะเห็นบาดแผลแล้วน่าตกใจนะคะ
คือคนร้ายรายนี้ไม่ใช่แค่มาจี้ชิงทองแต่มาทำร้ายร่างกายสามีภรรยาเจ้าของร้านทองที่เป็นผู้สูงอายุด้วย
อ่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มครึ่งร้านทองทวีชัยอยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ต
เจ้าของร้านบอกว่าเขาหลับอยู่บนชั้นสองของร้านครับคนร้ายเนี่ยลักษณะร้านเป็นแบบนี้นะคะ
ด้านล่างเป็นร้านทองแต่ด้านบนเขาก็เป็นที่พักอาศัย คนร้ายเจาะฝ้าห้องน้ำชั้นสอง อืม ครับ
แล้วโรยตัวลงมาเอามีดจี้ภรรยาก่อนบังคับให้พาไปเอาทองที่อยู่ในตู้เซฟชั้นล่าง
มีการต่อสู้กันค่ะ ทั้งคู่ทั้งสามีภรรยาเจ้าของร้านนะคะ
ถูกคนร้ายเอาไม้หน้าสามกระหน่ำตีเข้าที่หัว แล้วเอามีดแทงด้วย โอ้โห
บังคับให้โกยทองใส่กระเป๋าอืมแล้วคนร้ายหนีไปทางชั้นสอง
ออกไปทางประตูหลังร้าน กล้องวงจรปิดที่ชั้นหนึ่ง ครับ
จับภาพเอาไว้ได้ตอนประมาณสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีภาพนี้ค่ะ นี่นะฮะ
เงาตรงประตูคือเงาของเจ้าของร้านที่ถูกคนร้ายบังคับให้ไปหยิบทองในตู้นะคะ
นี่เดินมานี่แล้วฮะ เห็นไหมคะคนร้ายเราใช้ลูกศรชี้ไว้แบบนี้
แล้วมีคุณป้าเจ้าของร้านเดินถูกถูกบังคับให้เดินไปเอาทองแล้ว
แล้วก็อีกสักแป๊บหนึ่งสามสิบวิคนร้ายออกมา
ถือไม้ยาวมาเห็นไหมคะเนี่ย แล้วก็มีมีดด้วยมีทั้งไม้มีทั้งมีด
ข่มขู่เจ้าของร้านอยู่ตลอดเวลา รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ยนะคะ ครับ
ถ้าตามภาพในกล้องวงจรปิดมันไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ว่าเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าตัวเจ้าของร้านเขาบอกว่าคนร้ายใส่หมวกสีดำเป็นหมวกโม่งนะคะ
เสื้อแขนยาวสีดำมีแถบสีขาวตรงกลางใส่กางเกงขายาวสีดำ
ทรงเดฟคือขาลีบอะค่ะ ใส่ถุงมือใส่รองเท้าแตะ ครับ
แล้วก็ทางเจ้าของร้านทองเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนร้ายตอนคนร้ายพูดอะนะคะ
อ่าไม่น่าจะใช่คนไทยอาจจะเป็นชาวเมียนมาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะอืมนี่ค่ะตอนเกิดเหตุมันใกล้เที่ยงคืนแล้ว
แต่ว่าหน้าร้านทองมีพ่อค้าแม่ค้าที่เตรียมขายผักอยู่ด้วย
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาสองชั้นอยู่ริมถนน
มันเป็นถนนสายหลักเลยค่ะมุ่งหน้าไปตลาดสดเทศบาล
ตลาดสดดาวทาวน์ร้านทองอยู่ห่างจากตลาดสดแค่ไม่ถึงแปดสิบถึงร้อยเมตรประมาณนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุมีลูกสาวคนส่งผักวิ่งไปบอกพ่อค้าแม่ค้า
แล้วบอกต่อต่อกันว่าไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ช่วยเจ้าของร้านทองร้านนี้หน่อยเขาถูกทำร้ายเลือดอาบ
เจ้าของร้านเปิดประตูหน้าร้านแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนส่งผัก
แปดโมงเช้าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบในร้านทอง
ฝ้าเพดานนะคะคุณผู้ชมที่ห้องน้ำถูกเจาะเป็นรูโหวจริงด้วยนะคะแบบนี้
ฝ้าเพดานชั้นสองถูกเปิดออกอีกจุดหนึ่งคาดว่าคนร้ายพยายามเปิดฝ้าเพื่อหาทางหลบหนี
ส่วนหน้าตู้เซฟ มีถาดใส่ทองอะค่ะ ครับ
มันกระจายเต็มเลยนะคะ ทองก็ตกอยู่เพียบเลย
ไม้หน้าสามเปื้อนเลือดก็ตกอยู่ด้วย ทองที่คนร้ายได้ไปอย่างที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อาจจะได้ไปน้ำหนักมากถึงสามร้อยบาทค่ะคุณผู้ชม
ถ้าสามร้อยบาทเนี่ยตีเป็นเงินก็แปดล้านกว่านะคะ ทั้งสร้อยทั้งเลสข้อมือทั้งแหวนทองคือกวาดไปเลยอะ โอ้โห
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตบอกว่าคนร้ายน่าจะรู้ช่องทางเข้าร้าน
รู้ตำแหน่งฝ้าว่าจะเปิดฝ้าตรงไหน วันนี้ชุดสืบสวนเจอหลักฐานเพิ่ม
ก็คือหน้ากากอนามัยสีแดงตกอยู่ในป่าหลังร้านทอง
ครับ ก็จะนำไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูลักษณะด้านหลังของร้านทองนิดนึงอะค่ะนี่ค่ะ
ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังคาลาดเอียง
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าสงสัยคนร้ายเข้าทางนี้แหละ ปีนเข้าไปเจาะฝ้าห้องน้ำ
แล้วหลังร้านทองมันเป็นเนี่ยป่าย่ารกร้างแบบนี้นะคะ
มันเป็นเหมือนบ้านโบราณเก่าอะนะย่ามันขึ้นเต็มเลย
ส่วนยานพานะที่คนร้ายใช้หลบหนียังไม่รู้นะคะ ครับ
ใครมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมตำรวจสพเมืองภูเก็ตบอกว่า
แจ้งตำรวจได้เพิ่มนะเนี่ยเห็นไหมที่เขาเอาหน้ากากอนามัยสีแดงไปอะ
นั่นคือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งไปตรวจลายนิ้วมือว่าไม่แน่ใจเป็นของคนร้ายหรือเปล่า
โจรปล้นร้านทองทั่วไปฮะ

เปิดฝ้าแล้วก็ลงมาเลยด้านในเลยเข้าด้านในเลย

คือมันขึ้นหลังคาไงใช่ไหมถ้ามันขึ้นหลังคาแล้วมันหาทางเข้าไปได้เนี่ย
เป็นโล่งแบบนี้ด้วยไงเป็นย่ารกทึบ
ฟ่งหาฝ้าอะไรมันเจาะลงไปมันก็กระโดดลงไปได้แล้ว